คุณผู้ชมมาช่วยกันตามหาทนายจี๊ดค่ะนายบำนานรัตนปัญญาอายุหกสิบสามปี
หายตัวไปจากบ้านที่สุพรรณบุรีตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคม
ก็พยายามออกตามหากันนะคะนี่คือทนายจี๊ดนะคะที่เขาตามหากันอยู่
คือไปเจอล่าสุดเนี่ยค่ะคือเจอจักรยานครับจักรยานไปจมอยู่ในคลองชนลประทาน
อ๋อเหรอฮะ นี่ค่ะ จักรยานนี้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เจอระหว่างการตามหานะคะ แล้วทนายจี๊ดอยู่ไหน ครับ เออ
วันนี้ตอนเที่ยงครึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านญาติญาติก็ยังช่วยกันตามหา
วันนี้ทุกหน่วยงานไปไร่อ้อยป่าช้าจุดใกล้ๆที่เจอจักรยานในคลองหากัน
จนแบบไม่รู้จะพึ่งทางไหนเริ่มพึ่งศัยศาสตร์ครับนี่นะคะ
คือเขาก็พยายามจะหากันเต็มที่แต่ยังไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยมีการทำพิธีนำไก่ต้มหนึ่งตัวเหล้าขาวหนึ่งขวดน้ำดื่มเส้นไหว้
จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป่าช้าหลังโรงเรียน
สะยายสมวิทยาห่างจากจุดที่เจอจักรยานกิโลกว่าครับ
ก็เป็นเส้นทางที่ทนายจี๊ดขี่จักรยานออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ
เป็นเส้นทางมุ่งหน้ากลับบ้าน ก็ต้องทำทุกทางอืม
ศัยศาสตร์ความเชื่อ วิทยาศาสตร์ออกตามหาคือทำทุกทาง
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราตามเรื่องให้ค่ะไปคุยกับพี่สาวของทนายจี๊ด
นางสาววาสนาอายุหกสิบหกเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาก็อยู่กับน้องชายกันสองคน
ครับตัวน้องชายก็คือทนายจี๊ดเนี่ยไม่มีภรรยาไม่มีลูก
วันเกิดเหตุไปปั่นจักรยานออกกำลังกายตามปกติช่วงห้าโมงหกโมงเย็นนะคะ
แต่พอดึกแล้วยังไม่กลับโทรหาก็ไม่รับไม่มีใครเห็นทนายจิ๊ดเลย
ก็เลยออกตามหาเชื่อว่าทนายจี๊ดตกน้ำหรือเปล่า เพราะมีโรคประจำตัว ครับ
คือเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะเจ้าตัวเขารู้ว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก็เลยยิ่งพยายามออกกำลังกายให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้น ที่มีกระแสข่าวว่าเมื่อวานแม่ทนายจี๊ดให้สัมภาษณ์
เชื่อว่าลูกชายถูกอุ้มฆ่าเนี่ยค่ะพี่สาวของทนายจี๊ดยืนยันกับทีมข่าวของเราด้วยตัวเองว่ามันไม่จริง
แม่เสียชีวิตไปสิบปีแล้ว ใครกันล่ะออกมาให้ข้อมูล อืม
ถ้าโดนอุ้มฆ่ามันยากมากทนายจี๊ดหยุดว่าความไปสองปีแล้ว

ไม่เคยค้างก็ไม่ชอบค้างทั้งที่ญาติอยู่ในกรุงเทพเยอะแยะ
เนี้ยนะคะทีมข่าวของเราก็ถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมา
เป็นไปได้ไหมว่าลูกความใน
คดีจะมาอุ้มทนายจี๊ดไปหรืออะไรแบบเนี้ย พี่สาวก็ยืนยันย้ำอีกทีว่า
เอาจริงขอย้ำอีกทีเป็นไปไม่ได้เรื่องอุ้มฆ่าอุ้มหายเนี่ยค่ะ
เพราะคดีล่าสุดที่ทำก็คือสองปีก่อนมันเป็นคดีที่ดินเป็นคดีแพ่ง
กับคดีเกี่ยวกับเช็คอะค่ะช่วยเหลือชาวบ้าน
ก็อยากจะให้สื่อนำเสนอข่าวที่ตรงไปตรงมานะคะ
กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะไขว้เขวในการออกตามหาไงคะ
อืมทนายจี๊ดเป็นทนายอาสาชอบช่วยชาวบ้าน
บางครั้งว่าความฟรีจริงทำคดีมาเป็นร้อย
ส่วนใหญ่ก็เป็นคดีที่ดินมรดก
คดีแพ่งอะค่ะแล้วก็เลิกว่าความมาสองปีแล้ว
คุณปียชาตินักข่าวของเราก็เลยลองไล่เรียงไทม์ไลน์อย่างละเอียดอีกที
บวกกับหลักฐานที่เจอเผื่อจะได้ช่วยกันตามหานะคะ

ช่วงเย็นสิบสี่กรกฎาคมประมาณสักห้าโมงเย็น
ทนายจี๊ดปั่นจักรยานออกจากบ้านในพื้นที่หมู่สามตำบลสะยายสมอำเภออูทองสุพรรณบุรี

แวะซื้อโกโก้ที่ร้านประจำ
ริมถนนมาลัยแมนห่างจากบ้าน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ตามแผนที่นี้เลยนะคะ
โกโก้เสร็จปั่นจักรยานไปตามถนนมาลัยแมนมุ่งหน้าอำเภออูทอง

ร้านค้าที่ห่างจากร้านที่ทนายจี๊ดแวะซื้อโกโก้ห่างกัน สองร้อยห้าสิบ เมตร บันทึกภาพนี้เอาไว้ได้นี่คือทนายจี๊ด

ก็คงจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนริมคลองส่งน้ำเพราะเป็นเส้นทางที่ไปปั่นจักรยานเป็นประจำ
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าไปเจอจักรยานอยู่ในคลองอะค่ะ
เนี่ยคือภาพสุดท้ายเจอจักรยานแต่ไม่เจอตัวไงพี่อุ๋ย
แล้วจุดที่เจอจักรยานอยู่ในคลองมันก็ห่างจากจุดตรงนี้จุดที่ภาพในกล้องวงจรปิดกิโลหนึ่ง

อายุห้าสิบปีเจ้าของร้านน้ำปั่นที่ทนายจี๊ดแวะซื้อโกโก้
นี่คือคนสุดท้ายที่เจอที่คุยกับทนายจี๊ด
เขาบอกว่าถ้าแบบมองแบบเลวร้ายที่สุดเลยนะ
ถ้าทนายจี๊ดจมน้ำเสียชีวิตนะ นี่มันห้าวันแล้วไง
ก็ต้องเจอศพไหมล่ะต้องลอยขึ้นมาหรืออะไรไหมล่ะ
เพราะไม่กี่วันศพก็ควรจะลอยขึ้นมานะถ้าจมน้ำเสียชีวิตจริง
เย็นวันพฤหัส นะประมาณห้าโมงปลายๆเกือบหกโมงอะแกก็จะมาปกติของแก ก็ยังไม่มาซื้อโกโก้ ก็มาซื้อโกโก้ แล้วก็แล้วก็
จะปั่นออกกำลังไปเรื่อย แต่นี้จะไปทางไหนนี่ก็ไม่รู้นะว่าไปทางไหน ปกติที่ไปเจอเวลาไปวิ่งไปเจออยู่ฝั่งไหนบ้าง เคยเจอนี่นานแล้วนะตอนที่เขาออก
ใหม่ๆก็คือบนคันคลองอะครับ คันคลองชลประทานเส้นที่เขาหากันอะ จะเป็นเส้นทางประจำ ไปแล้วก็เลาะ ใช่ครับเป็นประจำที่เขา ก็เลาะเลาะกลับบ้านเขาออกกำลังเขาประจำทุกวัน
เกือบจะทุกครั้งที่เจอนะที่ผมเจอ
ผมก็จะวิ่งตอนนั้นผมก็จะวิ่งประมาณห้าโมงกว่าถึงหกโมง
แต่ตอนนั้นวิ่งอยู่ประจำแต่หลังนี้ก็ไม่ค่อยได้วิ่งแล้ว
ก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมว่ามันก็มีในมุมของความเชื่ออีกนั่นแหละค่ะ ครับ
ในเพลอายุหกสิบหกชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ช่วยหาทนายจี๊ดนะคะ
เขาบอกว่าผีบังตาหรือเปล่า อืม
เพราะว่าแถวนี้เป็นป่าช้าเก่า
กลางค่ำกลางคืนชาวบ้านไม่ค่อยผ่านนะคะไม่ค่อยใช้เส้นทางตรงนี้
ชาวบ้านเขาลือกันว่าผีดุ ครับ เดี๋ยวเจอดีเลยที่เมมอะ เทปูนปุ๊บ เขาแก่ก็
บอกว่าเอาอีกน้อยเอาอีกน้อยมืดแล้วไม่ยอมเลิกเจอรอยตีนเด็กเต็มเลย ไปถามเถ้าแก่ก็ได้อุ้ย ถามไอ้ไอ้คนที่ไม่เกี้ยปูนมาทิ้งก็ได้อันนั้นนั้นคนทั้งปูน พอตื่นเช้ารอยตีนรอยก็ไม่มี และ ป่า ป่าช้าเก่าหมดเลยแถวนี้โรงเรียนนี้ป่าช้าเก่าหมด ตรงนี้ เป็นอะไรครับเป็นป่าช้าเก่าเป็นศาล เจ้าเหรอ คุณผู้ชมคะล่าสุดทีมค้นหาให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ก็พยายามหาตามคลองตามเส้นทางน้ำรอบจนหมดแล้วอะค่ะ
ถึงขั้นสั่งปิดประตูระบายน้ำไปเมื่อวานครับ

เจ้าหน้าที่เลยสงสัยแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันค้นหาเนี่ยนะคะ
เป็นไปได้ไหมว่าร่างอาจจะถูกน้ำพัดไป
ไปทางตำบลจรเข้สามพัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะวางแผนค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็สุดท้ายยังไม่เจอเลยค่ะ

อาจจะถูกพัดไปไกลหรือเปล่า

แต่ตอนนี้ยังถือว่าเป็นบุคคลศูนย์หายอยู่นะฮะ